คุณผู้ชมครับมี พลทหารนายหนึ่งอยู่ที่ค่ายทหารที่เพชรชบูรณ์นะครับ
เขาอัดคลิปนี้ไว้แล้วก็ส่งไปร้องเรียนยังเพจดัง
บอกว่าถูกจ่าทหารในค่ายเนี่ยนั่งกินเหล้ากัน
พอเมาแล้วก็สั่งทำโทษเขา
หาว่าเขาขัดขืนคำสั่งทำร้ายเขาด้วย
เป็นเป็นใคร เริ่มเป็นใคร
ไม่ได้หรอกผมขอโทษแล้วก็
กับมันเอาดีเราเป็น ก็ใช่พี่ก็คุยคุยเนี่ย
กูบอกนะ พวกหมู่พวกพวกมงพวกหมู่อะ
กูยังสั่งง่ายกว่ามึงอีก มึงเป็นอะไรมึงมึงงัดไม้ใส่
เอาไม้กวาดมากวาดครับ ตากูบอดไหม
ตามกูบอดไหม นี่ฮะ
คลิปนี้นะครับท่านผู้ชมครับมีพลทหารนะก็ส่งคลิปนี้
วันที่สามธันวาคมนะครับมีจ่าทหารนั่งดื่มกินกันอยู่
เป็นวงเล่านะ พอเลิกวงก็เรียกพลทหารให้ไปเก็บกวาดทำความสะอาด
พลทหารในคลิปเจ้าของคลิปเนี่ยบอกว่าก็หยิบไม้กวาดไปจะไปกวาด
แต่เหมือนในในคลิปเนี่ยฮะคือจ่าทหารนายนี้ก็หาว่าที่หยิบไม้กวาดจะไปกวาดเนี่ย
จะเอาไปฟาดเขา พยายามอธิบายแทบตายจ่าไม่พอใจ
ยังหาว่าขัดคำสั่งไม่เคารพจ่าอีก นี่ ค่ะ
สุดท้ายเขาอ้างว่าถูกสั่งลงโทษถูกสั่งให้ทำโทษวิทพื้น

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่กองพันทหารมาที่ ยี่สิบแปด
ค่ายพ่อขุนบางกลางหาวที่กองพลทหารมาที่หนึ่ง
ตำบลบุ่งน้ำเต้าอำเภอหล่มศักดิ์จังหวัดเพชรชบูรณ์ นี่ฮะ
แต่ว่าวันนี้ทางเจ้าหน้าที่บอกว่าท่านภูมิครับการกองพันธุ์ไม่อยู่นะครับ
เนื่องจากเป็นวันหยุดราชการ เดี๋ยวถ้าเกิดกลับมาทำงานกัน
ก็อาจจะมีการชี้แจงอะไรกันเพิ่มเติมนะครับแต่จากการสอบถามพลทหารโสพนัท
ที่เป็นเจ้าของคลิปต้นเรื่อง บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นค่ำสามธันวาคม
ทหารยศจ่าหลายคนนั่งดื่มเหล้ากันอยู่ที่กองร้อย พอพวกเขาเลิกกินเหล้ากัน
จ่าสิบเวรที่ดูแลพวกพลทหารก็เรียกพลทหารไปทำความสะอาดโต๊ะ
รวมทั้งพลทหารสมพนัทด้วย แล้วก็มีพวกขยกขยะด้วย
ระหว่างที่กำลังจะไปหยิบไม้กวาดจะไปกวาดโต๊ะ
จ่าคนในคลิปมาหาเรื่องบอกว่าพลทหารโสพนัท
จะเอาไม้กวาดไปทำร้ายจ่าแล้วสั่งทำโทษพยายามอธิบายแล้ว
อธิบายจ่ายิ่งไม่พอใจหาว่าขัดคำสั่งหาว่าไม่เคารพ
สั่งวิทพื้นมาตบหัวมาบีบคอด้วย ก่อนที่จ่าจะกลับไป
แล้วยังกลับมาอีกรอบนึงด้วยนี่ฮะเขาก็เลยอัดคลิปไว้เป็นหลักฐาน
เพราะกลัวว่าจะถูกทำร้ายเพิ่มเติมพลทหารโสพนัทบอกว่า
หลังเกิดเหตุจ่าคนนี้ถูกสั่งสอบวินัยแล้วนะครับ
แล้วก็ได้รับโทษขังด้วยนะครับตอนนี้เดินทางไปรับโทษ
มณฑนทหารบกจังหวัดเพชรชบูรณ์นะฮะส่วนพลทหารเจ้าของคลิปได้รับโทษ
ฐานไม่แจ้งผู้บังคับบัญชาก็เลยถูกสั่งให้ไปทำงานธุรการในกองพัน อ่า ค่ะ
ประมาณว่าผู้บังคับบัญชาท่านก็ไม่ได้ละเลยเพิกเฉย
ก็สั่งลงโทษจ่าทหารนายนี้แล้วแต่พลทหารเนี่ยเอาคลิปไปเผยแพร่
ก็เลยถูกแจ้งเรื่องของการไม่แจ้งผู้บังคับบัญชา อืมก็เลยโดนไปด้วย
คือถ้าแจ้งผู้บังคับบัญชาก่อนก็จะได้แก้ไขให้
ลงโทษก็ว่ากันไปตามถูกตามผิดอะไรประมาณอย่างนี้นะฮะอันนี้เราตรวจสอบเบื้องต้นให้นะครับ